ทุกครั้งเนี่ยที่เวลามีการเปิดอภิปรายศึกซักฟอกต่าง
ดิฉันชอบฟังชอบฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะคะ
ดังนั้นวันนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าให้เราฟังเหมือนเดิมค่ะ

อาจารย์มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ เป็นวันที่สองของการอภิปรายครับ ค่ะ
เมื่อวานวันแรกเนี่ยถามว่ามีข้อสังเกต
มีไฮไลท์อะไรบ้างที่เราควรจะหยิบมาพูดคุยกัน
หนึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยโดนหนักจริงครับ
ตามคำเขียนในยติที่เปิดเผยมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
ถามว่าดูเดือดยังไง ลองจับอารมณ์จับประเด็นจากหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เช้าวันนี้มาเรียงเรียงกันดู อัดบ้าอำนาจไร้สำนึก
นายกโง่ทำประเทศย่อยยับ หาประโยชน์บนซากศพ
นี่หัวข่าวหนังสือพิมพ์ ฉบับต่อมาบอกว่าฟาดบิ๊กตู่
เป็นสิ่งไร้ค่า ประเดิมซักฟอกเดือด
อีกคนหนึ่งรัฐมนตรีอนุทินเมื่อวานนี้ก็หนัก กระหน่ำเสียหนู
คุยโม้โอ้อวด พ่นเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ประชาชน
ฝ่ายผู้ถูกอภิปราย บิ๊กตู่ฉุน ถูกกล่าวหาว่าฆ่าความตาย
เรื่องเงินทอนจัดซื้อวัคซีนเย้ยให้ไปหาใบเสร็จมา
ฝ่ายรัฐมนตรีรองนายกอนุทิน งัดเอกสารแจงจัดซื้อวัคซีน
ยันไร้ส่วนต่าง เงินกลับเข้ารัฐ
เพราะว่ารายละเอียดที่อภิปรายกันเมื่อวานเนี่ยส่วนใหญ่ ประชาชนอย่างเราเราได้เห็นผ่านตาผ่านสื่อมาหมดแล้ว
สิ่งที่ฝ่ายค้านหยิบมาอภิปรายก็เคยฟังมาเยอะเคยอ่านข่าวมาแล้ว
สิ่งที่รัฐมนตรีตอบก็เคยฟังมาแล้ว
ไม่มีอะไรใหม่ที่ให้เป็นเรื่องใหม่ซีดซาดขึ้นมาหรอก
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะหยิบยกมาขีดเส้นใต้ ที่ได้เห็นในสภาเมื่อวาน
มันมีมิติใหม่เกิดขึ้นครับ
โดยเฉพาะในช่วงของการอภิปรายรัฐมนตรีสาธารณสุข
มันเป็นมิติของการระดมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งแต่ประหลัดกระทรวงอธิบดีทุกกรม
หัวหน้าส่วนในราชการในสังกัดกระทรวงทั้งหมด
ดาหน้ากันออกมาชี้แจงตอบโต้ข้อมูลของฝ่ายค้าน
ที่อภิปรายรัฐมนตรีสาธารณสุขของตัวเอง
โดยใช้สถานที่ในบริเวณที่แถลงข่าวสภานั่นแหละครับ
เป็นแถลงข่าวชี้แจงตอบโต้ อยู่นอกห้องประชุม
ฝ่ายค้านหยิบเอาเรื่องไหนมาอภิปราย
ทีมงานข้าราชการประจำก็หยิบเอาข้อกล่าวหาเรื่องนั้น
มาตอบโต้มาชี้แจงเป็นเรื่องเรื่องเป็นประเด็นเป็นประเด็น
เช่นเรื่องการจัดซื้อจัดหาวัคซีนเช่นเรื่องการจัดซื้อจัดตรวจ

แคลงใจเรื่องราคาที่แพงกว่าเจ้าอื่น
แคลงใจว่าเคยขออนุมัติวัวหลังจากคอรมอไปตั้งหนึ่งพันหนึ่งหมื่นแปดร้อยล้าน

ซื้อไปประมาณแปดพันล้าน
ส่วนต่างส่วนเกินหายไปไหน
มันเป็นเงินทอนอยู่ในกระเป๋าใครหรือเปล่า

พออภิปรายอย่างนี้เอาเลยครับที่ผู้บริหารสาธารณสุข
ก็ออกมายืนหน้าโพเดียมแถลงชัดทันทีเลยครับ
ก็เพราะว่าเขาพร้อมจะส่ง
ทำไมได้งบหมื่นกว่าล้านซื้อแปดพันล้าน

แล้วงบที่เหลือไปไหนก็ก็ไม่ได้หายไปไหน

นี่อภิปรายเสร็จปั๊บ
ทีมของกระทรวงแถลงปุ๊บ
หรือแม้กระทั่งคำอภิปรายถึงความแคลงใจว่า

อ้าวอธิบดีลุกขึ้นมาชี้แจง

ซึ่งเป็นเหตุผลที่เคยแจกแจงมาแล้วมาอภิปราย
มาชี้แจง เอาเป็นว่า ทุกประเด็นที่ฝ่ายค้าน ลุกขึ้นมา อภิปราย
กับประเด็นต่างลุกขึ้นมาชี้แจง แล้วบางทีก็ถึงขั้นตอบ
โต้สวนกลับฝ่ายค้านด้วยนะครับ ทีมข้าราชการประจำเนี่ย
เอออันนี้เนี่ยผมเนี่ยผ่านการทำข่าวการเมืองมายาวนาน
ผมถือว่านี่มิติใหม่ครับ คือในอดีตเนี่ย มันก็มีเวลา
รัฐมนตรีกระทรวงไหนถูกอภิปราย เขาจะเกณฑ์ข้าราชการ
หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงนั้น ไปสแตนบายอยู่ที่ สภา พอ
ฝ่ายค้านหยิบเอาเรื่องไหนมาอภิปราย รัฐมนตรีจะสั่งให้
ฝ่ายประจำเตรียมข้อมูลที่จะชี้แจง ส่งให้รัฐมนตรี
ตอบชี้แจงในฝ่ายค้าน ข้าราชการผู้บริหารกรมต่างๆทำได้
แค่นั้นครับ คือเตรียมข้อมูล ส่งให้รัฐมนตรีรัฐมนตรี
ก็เอาไปชี้แจงตอบโต้ กับฝ่ายค้านที่อภิปราย แต่ว่า
คราวนี้มันเป็นมิติใหม่จริงคือแถลงชี้แจงซะเอง
เลย ผลที่ตามมาผมมันได้ประโยชน์แง่ครับ เพราะถือว่า
ทุ่นแรงรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงไปได้เยอะ เจ้ากระทรวงถึงแม้
จะตอบฝ่ายค้านในสภาไม่ยาวนักแต่ว่าข้อมูลที่ผู้
อภิปรายอภิปรายเนี่ยจะได้ฟังจากผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยว
ข้องที่เป็นข้าราชการประจำคนที่ฟังคำชี้แจงของ
ฝ่ายทีมงานของฝ่ายข้าราชการประจำอ้อ ก็เข้าใจ ว่า สิ่งที่รัฐมนตรีชี้แจงนั้นเป็นยังไง
เรื่องพวกนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะ ต้นทุน
ความเชื่อถือที่สังคมมีต่อหมอเนี่ย มีมากกว่าความ
เชื่อถือที่เขามีต่อนักการเมืองอยู่แล้ว ข้อนี้มัน
เป็นผลดีต่อรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง ที่ถูกอภิปรายชัดเจ
มิติใหม่ที่ว่านี้มันเป็นคันลองที่ถูกต้อง ในระบบการตรวจสอบ
ของฝ่ายนิติบัญญัติหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเขามองว่า
นะครับเขาไม่ได้อภิปรายค่าราชการประจำ
ฉะนั้นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงต้องเป็นคนรับผิดชอบสูงสุด
ต้องเป็นฝ่ายตอบ เขาไม่ได้อภิปรายข้าราชการประจำ
ฉะนั้นประหลัดอธิบดีหรือว่าหน้าส่วนราชการ ไม่ควรจะได้ชี้แจง
แต่ว่าถ้ามิตินี้ทำได้ และเป็นที่ยอมรับ
มิตินี้ก็คงจะนำไปใช้กันอย่างแพร่หลายในวันหน้าคอยดูเถอะ
ยิ่งถ้ารัฐมนตรีพูดไม่เก่ง ไม่มีศิลปะในการอภิปรายถ่ายทอด
ไม่มีศิลปะในการชี้แจง ก็ต้องใช้วิธีการนี้
คือให้ข้าราชการประจำทำความเข้าใจกับสื่อกับประชาชนนำร่องไปก่อน
แล้วรัฐมนตรีก็ค่อยขมวดตอบเอาตอนหลัง
ประเด็นนี้เชื่อเถอะครับคงจะมีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในหมู่ ของสอสอนั่นแหละ
ว่ามิตินี้มันใช้ได้ไหม
หรืออย่างน้อยประธานประธานสภาคุณชวนหลีกภัย ก็น่าจะมีความเห็น ว่า
ที่ว่านี้จะถือเป็นบรรทัศน์ได้ไหม
เพราะว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะอยู่ในข้อบังคับการประชุม
และมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
กับเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วถ้าอีกหน่อย มันอาจจะลามไปถึงการตอบกระทู้ก็ได้นะครับ

เวลารัฐมนตรีถูกตั้งกระทู้
แล้วตอบไม่เคลียร์ตอบไม่กระจ่าง
ก็ให้ข้าราชการประจำมายืนแถลงอยู่ภายนอกห้องประชุมอีกทางหนึ่ง
อ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
ผมถึงตั้งข้อสังเกตว่าคอยดูเถอะ
เรื่องนี้มันจะเป็นประเด็นขึ้นมามากน้อยแค่ไหน
สุดท้าย แฟนรายการท่านหนึ่งก็บอกว่า
นายกท่านบอกว่าท่านสวดมนต์ทุกวัน
ฉะนั้นท่านจะไม่ทำอะไรผิด
แฟนรายการก็บอกว่าก็พระที่นั่งโก๊งเบียร์กันอยู่
ถูกจับศึกกันทั้งหมดหกเจ็ดคนน่ะ

สวดมากกว่าพลเอกประยุทธ์อีก

เขาก็ฝากมาน่าคิดนะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูยกสองวันนี้

แล้วก็กระบวนทัพที่อาจารย์บอกว่า
โอ้มันผิดแปลกจากศึกซักฟอกครั้งอื่นนะฮะ
ข้าราชการของกระทรวงได้เข้ามาอยู่ในสภาด้วย
แล้วก็ตั้งโต๊ะจับตาแล้วก็แถลงข่าวให้สื่อ